สวัสดีค่ะได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Batman v Superman Dawn of Justice นะคะ
กำลังเข้าฉายและโกยรายได้อย่างถล่มทลายทั่วโลก
เก็บสะสมมายาวนานกว่า สิบหก ปี ของนายไอมานฮาริรีเศรษฐีหนุ่มทายาทของราฟิกฮาริรี
รัฐมนตรีเลบานอนที่ถูกลอบสังหารในปี สองพันห้า ค่ะ
ทั้งนี้นะคะคอมิกทั้งหมดที่ถูกนำมาจัดแสดงในตู้กระจกใสที่มีความมิดชิด
จะถูกจัดวางไว้ตามเชลฟ์อย่างสวยงามให้แฟนได้สัมผัสผ่านสายตาเพียงเท่านั้นค่ะ
ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สอง ล้านหนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทรวมอยู่ในนิทรรศการดังกล่าวด้วยค่ะ